พาไปทานเมนูที่เขาว่ากันว่าหาทานยากจริงต้องขึ้นดงขึ้นดอยเลยนะ
เป็นเมนูของชาวดอยเขาเขา เรียกว่าผัดดอกตั้ง ค่ะ
หน้าตาจะเป็นยังไงติดตามเลยในช่วงตลอด กินตลอดกิน
วันนี้กุ้งก็ไปสวนนะคะ ก็ไปเจอตั้งป่าหรือว่าดอกตั้งป่านะคะ
ก็ตัดเอาเฉพาะดอกแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็เอามาล้างน้ำนะคะ
จากนั้นกุ้งก็เอาไปต้มค่ะทุกคนค่ะต้มให้สุกเลยนะคะ
พอต้มสุกได้ที่นะคะ กุ้งก็นำดอกตั้งค่ะ ใส่ครกตำจนละเอียดแบบนี้เลยนะคะ
จากนั้นก็ตักใส่จานก่อนเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องปรุงกันค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือถั่วเน่าแผ่นนั่นเอง กุ้งก็จะนำไปทอดให้เหลืองแบบนี้
จากนั้นก็นำมาตำให้ละเอียดค่ะตำไปเลยจ้า
เตรียมพริกกับกระเทียมพร้อมผัดจ้ะทุกคน ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน
นำพริกกับกระเทียมลงผัดให้เหลืองหอมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ดอกตั้งที่เราตำละเอียดลงไป
ปรุงรสด้วยรสดีแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรมากค่ะ
จากนั้นนะคะสุดท้ายเลยเราก็ใส่ถั่วเน่าป่นที่เราตำแบบนี้ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ก็ได้หนึ่งเมนูแล้วนะคะ ดอกตั้งก็จะมีรสขมนิดๆนะคะ แต่ก็หอมถั่วเน่าค่ะ
นี่ไงผัดดอกตั้งโอ้โหเอานี่ไปเก็บมาก่อนนะ
ลักษณะหน้าตามันเป็นอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าจะหาได้ตามบริเวณหุบเขาที่ชุ่มชื้นนะครับ
ผัดกับถั่วเน่าแบบนี้แหละครับดูวิธีล้างให้สะอาด

ตำแล้วทิ้งเอาไว้ให้มันป่นเละ
เอาออกมาแล้วก็วางพักเอาไว้นะครับ
จากนั้นไปเตรียมพวกเครื่องปรุงต่างครับคุณผู้ชมฮะ

แผ่นถั่วเน่าอย่างนี้ผมเข้าใจผิดวันก่อน
ไปภาคเหนือผมเห็นไอ้แผ่นเนี่ยนึกว่าแบบขนมขนมหวานไม่ใช่นะ
ถั่วเน่า ถั่วเน่าแต่วิธีการก็มาทอดแล้วก็ทุบให้มันป่น

แล้วก็นี่พริกกระเทียมก็เอาไปทอดให้มันหอม
ทั้งหมดทั้งมวลเอามาผัดรวมกันอีกทีตรงนี้
เพื่อให้มันได้รสชาติที่มันกลมกล่อมเข้ากันอับแต่งรสปรุงรสกันให้เรียบร้อย
แล้วก็ตักใส่จานถามว่ารสชาติ เป็นยังไงพอผัดออกมา เสร็จแล้ว นั้นนะคะ สุดท้ายเลยเราก็ใส่ถั่วเน่า ป่นที่เ
ขมนิดหน่อยแต่จะหอมอยู่เขาบอกว่ามันจะหอมถั่วเน่า
ชื่อมันอาจจะดู แปลกนะ ถั่วเน่าเนี่ย แต่พอเอามาประกอบอาหารแล้ว คนจีน ยูนานลอนดอนที่นี่อยู่ง่าย กินง่ายไม
มันหอมนะมันมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะครับ

ใช่แล้วล่ะครับ อะชาวดอยหรือ ชาวจีนยูนานเขารู้จักกันอย่างดีกับ ผัดลักษณะแบบนี้นะครับ กินได้คำสองคำเพราะว่าไม่ ชอบกินเลยค่ะทุก คนมันขม
เรียกได้ว่ามารีวิว ผัดดอกตั้งให้ได้ดูกัน
มีโอกาสใครเคยทานบอกเรามาก็ได้นะ

น้องใบตองก็อยากกินคุณชิสาก็อยากลองทาน
ค่ะน่าสนใจนะเขามีวิถีวัฒนธรรมของชาวจีนอยู่นานมาอัพบ่อยเลยนะคะ